คุณผู้ชมคะช่วงนี้วงการบันเทิงถือว่าสูญเสียครั้งใหญ่แล้วก็สูญเสียหลายคนเหมือนกันนะคะ
อย่างการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของคุณแหวนธิติมา ต้องบอกว่าไม่เพียงแต่จะสร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับคนในครอบครัว
แต่ก็รวมไปถึงพี่น้องทั้งในวงการเพลงรวมถึงแฟนคลับแฟนเพลง ทุกคนที่เคยได้ฟังเพลงของพี่แหวนเองเนี่ย ก็รู้สึกใจหายนะคะ แล้วก็โศกเศร้าไปตามๆกัน ครับ
สำหรับตำนานที่เรียกได้ว่าเป็นร็อกเกอร์หญิงระดับตำนาน แล้วก็เป็นซูเปอร์สตาร์ด้วยเหมือนกัน และหนึ่งในซุปเปอร์สตาร์ตลอดกาลบ้านเราอย่างพี่เบิร์ดธงชัยเองก็ออกมาแสดงความเสียใจกับเรื่องนี้ด้วยค่ะ
แล้วรักนั้นก็คลาย
จากจะเป็นศิลปินนักร้องร่วมสังกัดแกรมมี่
ที่แจ้งเกิดและโด่งดังในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันแล้ว
แรกๆ เมื่อถึงเวลาที่ร็อกเกอร์สาวชื่อดังจากไปอย่างไม่มีวันกลับ จึงทำให้ซุปเปอร์สตาร์รุ่นพี่รู้สึกใจหาย แต่ก็เชื่อว่าน้องสาวที่น่ารักคนนี้จะได้หลับอย่างสบายบนสรวงสวรรค์
มันโหวงไปอะครับมันก็รู้สึกแบบ สงสารน้องแต่อีกอย่างหนึ่งก็ น้องก็ได้พักแล้ว เป็นอย่างเดียวที่เราเราคิดได้คือน้องได้พักและอีกอย่างหนึ่ง สิ่งที่น้องได้ทำไปแล้วทุกอย่างก็ เป็นสิ่งที่ดีหมดเลยนะครับและรางวัลชีวิตของน้อง คือลูกที่เรียนเก่งเหลือเกินเป็นความประพฤติดีแล้วก็เป็นที่รักของพวกเราทุกคน ครับ
ก็รักกันนะครับแล้วก็ไป หัวหกก้นขิดไปด้วยกันไปทัวร์สมัยก่อนที่ยังไม่มีทัวร์คอนเสิร์ตของบริษัทเรานะครับเราก็ไปกันเองแหวนตกบันไดก็มีครับตกบันไดแล้วออกมาบอกหน้าบันไดพี่เบิร์ดดูตกบันไดรู้แล้วไม่ต้องบอกคือเป็นเด็กใสๆครับเป็นเด็กที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจครับคิดถึงคิดถึงก็เพิ่งเจอกันไม่นานนี้ครับ แน่นอน ปรบมือต้อนรับคุณจิตติมาสุสุนทรอีกครั้งดังๆเลย ไม่เพียงแต่เบิร์ดธงชัยเท่านั้น
ร่วมงานและสนิทสนมกับร็อกเกอร์สาวผู้ล่วงลับ อย่างเจี๊ยบนนทิยาจิวบางปา และต้อมไกรวิทย์พุ่มสุโข ที่บอกเล่าความประทับใจ เมื่อครั้งได้ร่วมงานคอนเสิร์ตการกุศล เพื่อหารายได้ช่วยผู้ป่วยโรคมะเร็งเมื่อปีที่แล้ว
ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า แหวนธิติมา คือนักร้องคุณภาพที่สปิริตแรงกล้า เป็นศิลปินรุ่นพี่ที่นักร้องรุ่นหลังควรยึดถือเป็นแบบอย่าง

พี่ว่าความมีสปีริตของ
แหวนเป็นตัวอย่างที่พี่จะนึกถึงเขาเสมอ
พี่แหวนจะเป็นคนแบบเหมือนกับ
เขาจะรับผิดชอบในหน้าที่การงานของ

ถ้าแกบอกว่าแกมาคือคำ
คำนั้นพี่ว่าตรงนี้มันคือ

ว่าเมื่อเรารักเคารพ
ในอาชีพของเรา
มันจะช่วยทำให้เรามีพลัง
แล้วเราก็ทำมันให้เต็มที่รับ
ชอบหน้าที่การงานให้เต็มที่ผลงาน
มันจะออกมาเป็นที่ประทับใจเอง

เห็นพี่แหวนล้มกลิ้งบนเว
แล้วพี่แหวนด้วยสปีริตของ

ไม่ไม่ไม่มีปฏิกิ
ยาอะไรเลยร้องต่อด้วยสปีริตจริงนี่
พี่ว่าความมีสปีริตของพี่แหวนเป็นตัวอย่างที่พี่จะนึกถึงเขาเสมอ
เป็นนักร้องตัวอย่างสปีริต

วงการได้สูญเสียบุคคลที่ที่
มีความสามารถมากซึ่งนะ

ให้ดวงวิญญาณของพี่แหวน ไปสู่สวง
สวรรค์พักผ่อน ไม่เจ็บแล้ว
ไม่ป่วยแล้วแต่สิ่งที่ยังอยู่ในใจเราคือ
ผลงานเพลงของพี่แหวนยังอยู่ในยังอยู่ในหัว
ใจของคนไทยอยู่ค่ะ